เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปกันที่อีกหนึ่งวัดนะคะ
พาไปกันที่วัดสิริสุทธโธค่ะ
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ยังคงหลั่งไหลแห่แหนกันไป
กราบไหว้ขอพรจากปู่ศรีสุโธค่ะ
ชมวิวทิวทัศน์รอบคำชโนธด้วย
ของที่คำชโนธแห่งนี้นะคะ
เรียกซะหรูเลยมันก็คือรถสามล้อนี่แหละ
มันเป็นชื่อเฉพาะของเขา คล้าย
ลักษณะคล้ายกับรถตุ๊กที่เรานั่งกันไหมรถสามล้อ

ข้างหน้าเขาจะเป็นลักษณะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์

ใช่เครื่องยนต์อาจจะใหญ่กว่าดิฉันคิดว่าแบบนั้น

ใช่จุคนได้มากกว่าอย่างที่บอกไป
พร้อมให้บริการนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมธรรมชาติ

โดยจอดรออยู่ที่บริเวณวัดสิริสุโธบ้านโนนเมือง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งทางกรรมการวัดดูแลจัดสรรคิวรถสามล้อทั้งหมด
ก็เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ
หลังจากที่ไหว้ขอพรจากปู่ศรีสุโธเสร็จสิ้นแล้ว
เขาบอกว่าคนขับรถทุกคน
ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาตามที่กรรมการวัดตั้งไว้
และต้องเสียเงินให้กับทางวัดเดือนละสี่ร้อยบาทด้วยนะคะ
ส่วนค่าโดยสารจะคิดในอัตราเดียวกัน
ก็คือคนละยี่สิบบาทอย่างที่แปะป้ายเอาไว้
ซึ่งในช่วงวันหยุดจะมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท
แต่หากเป็นวันธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาท
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโนนเมืองได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อืม หลายคนนะ
ไปเที่ยวกันยี่สิบ บาทต่อเที่ยวนะครับ
เป็นรถ Amazing รอบเกาะคำชะโนดครับ
ตั้งขึ้นมาโดยการร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องหมู่บ้านคำชะโนดนะครับ

เราจะใช้เป็นหมู่บ้านเดียวนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ

เน้นที่สุดครับคือเน้นการบริการลูกค้านะครับเป็นหลักนะครับ

แล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในพื้นที่คำชโนธ
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ

มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลย

ส่งผลให้การจราจรค่อนข้างจะติดขัด

การจราจรทางเดินของคนนี่ก็ติดเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าติดเป็นระยะทางยาวเกือบกิโลเมตรหนึ่งเลย

ก็คือต้องการมากราบไหว้ขอพรจากปู่ศรีสุโธค่ะ
ด้านพลตำรวจโทจตุพลปานรักษา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่พร้อมคณะ
ได้นำเครื่องไหว้ไปกราบขอพรจากปู่ศรีสุโธ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
จากนั้นนะคะยังไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณต้นมะเดือ

เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางกลับเช่นเดียวกันค่ะ
คำชโนธนะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่

เขาบอกว่าเป็นความเชื่อที่ว่าตรงนั้น
คือจุดขึ้นลงระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์ของพญานาค
ใช่แล้วก็พื้นที่แห่งนี้เนี่ยจะไม่มีวันจมเลยนะ
จะลอยตลอดเพราะว่าพญานาคปกปักรักษาดูแลอยู่

ใครไปขออะไรก็เรียกว่าได้ดั่งใจสมหวังด้วย
หวังนะ อันนี้แหละสำคัญไปขออะไรแล้วได้สมหวัง